มาดูนะคะเรื่องน้องมายู
ผ่านมาจากวันแม่เนี่ยก็มีการไปคุยกับน้องเมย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

ชีวิตครอบครัวของของคนเป็นแม่นะฮะ
คุณเมย์ก็ได้ชื่อว่าเป็นสาวเปรี้ยวแต่งตัวสวย
แล้วก็เป็นทั้งนักแสดงพิธีกรทำต่างนานา
พอมีน้องพอมีน้องมายูแล้วเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะฮะ
เมย์ก็บอกว่าคือมายูเขามีฉายาจากพ่อเขาเองว่า

ตอนนี้หน้ามีหลายอารมณ์แล้วนะคะไม่ใช่หน้าเดียว
คือเมย์ก็บอกว่าได้เรียนรู้หลายอย่างเป็นประสบการณ์ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง
แล้วก็พอแบบพอทำงานเสร็จหรือว่าเสร็จจากดูแลเขาถึงค่อยไปทำงาน
แล้วพอกลับมาแล้วเจอเรียกแม่เมย์แม่เมย์เนี่ยก็จะแบบว่าแฮปปี้
เพราะลูกไม่เรียกหมามีสอนให้เรียกหมามีหรืออะไรเนี่ยก็ไม่เอา

แล้วก็ถามว่าระหว่างป๊าป๊ากับแม่เมย์เรียกใครได้ก่อน
เรียกป๊าป๊าแต่อยู่กับเมย์ก่อนมากกว่า

เรียกป๊าป๊าไม่ไม่เขาเรียกขึ้นมาเองป๊าป๊าป๊าป๊าอะไรอย่างนี้

คุณตากับคุณยายจะเป็นคนสอน
เขาจะเรียกคุณตาแล้วเขาเรียกยายเขาเรียกยาย
ยายตายายแล้วก็ตายายแล้วก็ตายายแล้วก็ตายาย

คนก็บอกว่ามายูเนี่ยไม่ค่อยได้ยินเสียง

พูดได้หลายคำบางทีถ่ายคลิปไม่ทันเลยไม่ได้ถ่ายโชว์พูดเยอะใช่ไหม
ไม่ได้อะไรอย่างใจ พี่หนุ่มบอกว่าโพสต์ว่ามายูเริ่มดื้อ โอ้โห
ก็นิดนึงตามวัยไม่ได้อะไร
ใจคือเริ่มต่อต้านบ้างเวลาเวลาอยากจะเล่นแล้วให้ไปอาบน้ำก็จะ ไม่คือเขาต่อต้านทุกอย่างเลย
คุณก็ใจแข็งคือจะให้เฉพาะตอนที่กินข้าว
แล้วก็ตั้งแล้วก็ให้เขาดูเพื่อจะได้แบบสงบนิ่งดูอะไรอย่างนี้

ตอนแรกนึกว่าเป็นคุณหนุ่มซะอีก

แล้วฉายาที่พี่หนุ่มตั้งให้ลูกว่าหน้าเดียวเที่ยวทั่วไทยเหรอคะ

อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ในไทยรัฐถูกไหม
แต่ตอนนี้ไม่แล้วเวลาเขาอยู่นิ่งเขาก็หน้าเดียวค่ะ
แต่เวลาเล่นก็มีหลายหน้าหลายอารมณ์แล้วก็ทำหน้าทำตา

เจอคุณพ่อก็จะกรี๊ดเสียงดังเข้าไปกอดป๊าป๊าแล้วก็ไหว้

แฮปปี้นะรู้สึกแบบ เดี๋ยวคอยดูแล้วมันจะต้องลง

เกาะขาพ่อพ่อจะหลงนะ
ถามว่าพาไปที่ทำงานด้วยเหรอ

ไปญี่ปุ่นพาทีมงานไปเที่ยวก็ไปก็ไปนะ
เพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้มีพี่เลี้ยงอะไร

บอกไปกองถ่ายละครระบำไฟที่ญี่ปุ่นพี่หนุ่มก็ตามไป
มายูเจอดาราชายเปปเปอร์กับออยธนา

ไม่รู้หน้าผมเหมือนกับเปปเปอร์หรือเปล่า

เมย์บอกว่าแฮปปี้นะคะสิบหกปีรักกับพี่หนุ่มมาแล้วก็แต่งงานสองปี